มีเหตุสลดนะคะเมื่ออดีตเพื่อนรักกันต้องมา
ยิงกันเสียชีวิตกลางงานศพเพื่อนบ้านที่
จังหวัดนครศรีธรรมราช สาเหตุเนี่ยเกิดจากเป็นเพราะ
นะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณ

เกิดขึ้นในงานศพจังหวัดนครศรีธรรมราช
นายจำเนียนศรีอ่อนอายุ เจ็ดสิบสาม ปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่
ก่อเหตุยิงในสำรานถวายอายุห้าสิบปี
เป็นเพื่อนรุ่นน้องตรงหน้าอกซ้ายเสียชีวิต
ญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัด
นายอุทัยถวายอายุ สี่สิบหก ปี

ในอดีตทั้งสองคนเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน

แต่มาผิดใจกันเรื่องการพนันไฮโล
ทำให้ทั้งคู่หมางใจกันราวสิบปี
วันนี้ได้นำอุปกรณ์ไฮโลมาวางข้างศพพี่ชายด้วย
เมื่อคืนหลังจากที่ฟังพระสวดเสร็จ
ผู้ตายกับชาวบ้านรวมห้าคนนั่งกันอยู่ในงานศพ
ต่อมาผู้ก่อเหตุในวัย เจ็ดสิบสาม ปี

ก็เตือนให้สวมหน้ากากอนามัยป้องกันโควิด
ประกอบกับที่ทั้งคู่ไม่ลงรอยกันอยู่แล้ว
ก็ยิ่งทำให้มีปากเสียงทะเลาะกันใหญ่โต

แต่ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์จับตัวเอาไว้ได้
ต้องเข้าใจว่าช่วงนี้มันโควิด

ซึ่งผมอยู่หาดใหญ่เนี่ยนครยังเยอะกว่าหาดใหญ่อีกนะ
ทำไมเนี่ยเขาเนี่ยต้องให้สวมกัน

เมื่อเด็กเนี่ย บอกว่า

ว่าเกราะการเด็กนาน
คุณเนี่ยจะมาคิดว่าเออเนี่ยอะไรวะมึงเด็กอะมาสอนกูอะ
ข้อมูลนี้สอดคล้องกับข้อมูลที่ได้มาจากลูกเลี้ยงผู้ก่อเหตุ
ที่ทั้งคู่ไม่ลงรอยกันเป็นเวลานานกว่าสิบปี
สาเหตุเพราะทั้งคู่เป็นเจ้ามือไฮโลตามงานศพเหมือนกัน
ขณะที่ภรรยาผู้ก่อเหตุบอกว่าตอนไปเยี่ยมสามี
เขามีอาการโศกเศร้าแทบไม่ได้คุยอะไรกันมาก
นอกจากอีกฝ่ายบอกให้ช่วยดูแลไก่ที่เลี้ยงไว้ด้วย
ส่วนที่บ้านงานที่เกิดเหตุเจ้าภาพนำศพเคลื่อนออกจากบ้าน
ทำพิธีชาปนกิจก่อนจะเอาฟืนมากองไว้หน้าบ้าน
และจุดไฟ แก้เคล็ดจะได้ไม่มีใครมาตายซ้ำ มันแก้เคล็ดอีกทีอะพี่เพราะว่ามันจะมีคนตายเพิ่มมันคือเราไม่ทำแบบนี้ งานทั่วไปเขาไม่จุดไฟแต่ว่านี่มัน
ส่วนมือยิงถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในบ้านเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

ก่อนคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
วีรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน